วันเสาร์ติดตามข่าวกับข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะคะ
บอยบ้านครัวตอนนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียนะคะ
ในหน้าข่าวหลักเนี่ยก็พูดถึงกันเยอะแล้วก็มีความคืบหน้าด้วย
คือจริงหมายจับมีออกมาก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อวานนี้
แล้วทางด้านทางด้านบิ๊กแป๊ะเนี่ยนะคะ

ขีดเส้นตายมาเลยเดสไลน์มาเลยว่า
หลังจากที่มีการออกมาให้ข้อมูลเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์บอกว่าผบชน.
จะต้องตามจับบอยบ้านครัวที่ไปยิงเสียถาวร
เป็นอีกหนึ่งในสี่ผู้เสียชีวิตกรณีบ่อนที่พระรามสามให้ได้
แล้วก็ให้ระยะเวลาว่าถ้าสมมุติเกิดว่า สิบ สิงหาคือวันจันทร์

อันนี้มีเด้งผบชน ใช่ ย้ายเลย

จริงบอยบ้านครัวก็ติดต่อตำรวจมาแล้วแหละ
บอกว่าจะมีการมามอบตัวแต่ก็ยังไม่มาสักที
เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะ
รายงานข่าวเนี่ยมีออกมาบอกว่าบอยบ้านครัว
เข้ามอบตัวกับตำรวจที่สอนอทุ่งมหาเมฆแล้ว
แล้วก็มาพร้อมกับของกลางอยู่ในสภาพนี้เลยค่ะ
เก็ตแดงคลุมมีหมวกแก๊ปใส่แมสมา
ซึ่งเขาก็รับสารภาพนะบอกว่าก่อเหตุคนเดียว
ทีนี้ก็เลยต้องมาไล่เรียงมาตรวจสอบกันต่อ
เชื่อว่าเมื่อคืนก็คงจะมีการสอบปากคำกันทั้งคืน

ก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวย้อนกลับไปดูหน่อย
คือเมื่อวานนี้ตำรวจสนทุ่งมหาเมฆ
มีการคุมตัวคนที่อยู่ในบ่อนของเฮียตี้
วันที่เกิดเหตุยิงกันสี่ศพเนี่ยนะ
มาชี้จุดแล้วก็ไปไล่ตรวจค้นจุดที่มีการซุกซ่อน
พวกอุปกรณ์การพนันที่เอาไปเก็บซ่อนเอาไว้

อยู่ตรงข้ามกับบ่อนการพนันจุดที่เกิดเหตุ
นี่ค่ะก็มีการคุมตัวมาในต้น
ซึ่งตอนที่เปิดเข้าไปที่ตรงข้ามบ่อนการพนันเนี่ยนะ
ที่อาคารพาณิชย์ตรงข้ามเนี่ยนะก็เจอของกลางเจอเพียบเลย
มีอะไรบ้างมีฮาร์ดดิสต์เอ่ยมีเครื่องบันทึกซีดี
มีโต๊ะพนันมีเก้าอี้
พวกนี้รวมถึงยังมีกล้องวงจรปิด
มีถาดวางชิปมีไพ่อีกสิบหกสำรับ
แล้วก็มีหลักฐานก็คือชิปแลกเงินสดในบ่อนสองถุง
อันนี้มีเยอะนะมีประมาณสักห้าร้อยกว่าชิ้นได้
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องรวบรวมเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้ข้อมูลชิปแลกเงินสดที่ยึดได้จากบ่อนเฮียตี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าแลกมาเป็นเงินแล้ว
เขาบอกว่าราคาในการแลกมันทะลุหลักแบบหลายร้อยล้านบาทเลยนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เมื่อวานมีการไปตรวจสอบ
แล้วก็เจอหลักฐานต่างๆสรุปคือมาอยู่ตรงนี้หมด
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ยืนยันเรื่องของการจะเด้งผบชน.
ถ้าสมมุติเกิดว่าจับคนที่ยิงนายถาวรไม่ได้
คือเมื่อวานนี้ ทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ก็มีการพูด
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะช่วงเช้า
บอกว่านี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมเอาจริง
กรณีที่จะมีคำสั่งย้ายพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถ้าเกิดยังจับกลุ่มตัว
คนที่ยิงในบ่อนพนันไม่ได้
เพราะว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องใหญ่
แล้วบิ๊กแป๊ะเนี่ยยังถามย้อนกลับไปที่ผู้สื่อข่าวอีกว่า
นี่คุณคิดว่าผมแซวเล่นเหรอเรื่องแบบนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา

ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
บอกว่าผมไม่ได้กดดันแล้วก็เหมือนจะยอมรับ

ก็พื้นที่ตรงนี้ผมก็รับผิดชอบ
ก็ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของผม
แล้วผมยังทำไม่ได้ อันนี้ผมก็ต้อง ยอมรับสูงสุด จุดแรกคือเรื่อง
ก็ต้องว่ากันไปส่วนพบตรท่านก็
บอกว่ายังอยู่ในตำแหน่งนี้อีกประมาณห้าสิบกว่าวันนะ
เวลาน้อยแต่ท่านก็บอกว่าผมเอาจริงอะ

แต่ท่านบอกว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยคือมันไม่ได้เป็นปัจจัยอะไรเลย
ผมก็ทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่อันนี้หมายถึงท่านผอบตร.
คืออะไรผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
ดังนั้นค่ะเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้เนี่ยนะ
ระดับกองบัญชาการก็จะต้องรับผิดชอบ
ก็มีการฆาตโทษออกมาเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานมันก็มีหมายจับออกมาในบอยบ้านครัวเนี่ยนะคะ
หรือว่านายพิพิษศรีสุวรรณอายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญากรุงเทพใต้
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คือไปก่อเหตุเนี่ยยิงนายถาวรศรีสด
เสียชีวิตในบ่อนเฮียตี้นี่แหละค่ะ
แล้วปรากฏว่าช่วงเมื่อคืนประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งในบอยบ้านครัว
ติดต่อตำรวจสนทุ่งมหาเมฆ
แล้วก็มามอบตัว ซึ่งเขาไม่ได้มาตัวเปล่าค่ะ
มีอาวุธปืนด้วยเป็นอาวุธปืนขนาดเก้ามมที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยนะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็คือพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราเนี่ย
ได้ร่วมสอบปากคำด้วยตัวเอง
ทีนี้จากการที่สอบสวนนายบอยเนี่ยนายบอยเขาก็บอกแบบนี้
ว่าเขาก่อเหตุเพียงคนเดียว
แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลนะว่าเขาทำอะไรหน้าที่อะไรในบ่อน
เพราะว่าคือเมื่อคืนก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ
แล้วแน่นอนว่าอาวุธปืน เก้า มม ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบก็เป็นอาวุธปืนชนิดเดียวกัน

แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังระบุไม่ได้
อาวุธปืนนี้มันเป็นกระบอกเดียวกันหรือเปล่า

ว่าอาวุธปืนมีเลขทะเบียนถูกต้องไหม

เพราะว่าในที่เกิดเหตุมีกระสุนจำนวนมากตกอยู่

ทีนี้ค่ะหลังจากนี้แน่นอนว่า
ก็จะต้องมีการสอบสวนเชิงลึก
พอสอบสวนเชิงลึกเสร็จแล้ว
เดี๋ยวคงมีการแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถูกคุมตัวออกจากห้องสืบสวน
แล้วจังหวะนั้นผู้สื่อข่าวเขาก็อยู่ทั้งคืนเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่สอนอทุ่งมหาเมฆ

จังหวะที่ในบอยคุมตัวออกมาจากห้องสืบสวน

ตะโกนถามไปว่ามูลเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้
มันเกิดขึ้นจากอะไร เออจังหวะนั้นเองค่ะนายบอยเขาก็ คือ ค่ะ
เขายอมรับว่าเป็นคนยิงนายถาวรคนเดียว
แล้วสาเหตุที่ยิงเนี่ยอันนี้ในบอยบอกนะ
นายถาวรยิงสเปะสปะก่อน
ก็เลยจำเป็นต้องยิงเพื่อไม่ให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม

นายบอยเขาก็พยักหน้ายอมรับว่าเป็นคนยิงนายถาวรคนเดียว
อันนี้สิ่งที่บอกกับผู้สื่อข่าว

บอกว่าในที่เกิดเหตุมันมีการยิงเกิดขึ้นสองครั้ง
รอบแรกเนี่ยนายถาวรยิงใส่สารวัตรแม็กซ์ก่อนนะ
แล้วระหว่างที่ที่มันเกิดเหตุขึ้นเนี่ย
บอยเดินมาจุดที่เกิดเหตุพอดี
แล้วก็เลยเอาอาวุธปืนเก้ามมที่มี
ยิงนายถาวรเพื่อที่จะหยุดเหตุการณ์ อืม
มันก็มีขั้นตอนมีเรื่องราวนะ

ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์สินชัย
ท่านก็บอกว่าคดีนี้แบ่งการทำงานเป็นสามประเด็น

ซึ่งก็ได้มีการสอบพยานในเหตุการณ์

เคลื่อนย้ายทำลายหรือซ่อนเร้นหลักฐาน

ว่าใครเป็นอย่างไรทำข้อมูลเท็จจริงแค่ไหน
รวมไปถึงเรื่องของการหาจุดซ่อนหลักฐานด้วย
ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้า
ทีนี้ในจุดของที่ซ่อนหลักฐาน
อาคารพาณิชย์ที่เขาไปตรวจเจอ
ก็บอกว่าไปเจอแค่เพียงบริเวณชั้นหนึ่งเท่านั้น

ว่านอกจากชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยส่วนอื่นๆในพื้นที่นั้นเนี่ยจะมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
สำหรับอุปกรณ์ที่ไปเจอซุกซ่อนอยู่เดี๋ยวจะมีการไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะไปตรวจที่เพิ่มเติมด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนบอยบ้านครัวที่มามอบตัวเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุด
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วงสักประมาณแปดโมงครึ่งเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการนำในบอยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ่อนที่ถนนพระรามสามซอยหกสิบหกเนี่ยแหละค่ะ
ช่วงแปดโมงครึ่งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการทำแผน
แต่ทีนี้มีรายงานมันเป็นรายงานข่าวเนี่ยนะคะ
เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของในบอย
ในบอยบ้านครัวเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตนาวิกโยธินประมาณสักยี่สิบกว่าปีก่อน
แล้วเคยก่อเหตุนะเคยก่อคดียิงคนตายย่านเจริญผล
เป็นพื้นที่ของสนปทุมวัน
หลังจากนั้นนายบอยก็หนีไปอยู่ที่ต่างประเทศ
ก็หายหน้าจากวงการไปนานจนอายุความในคดีมันหมด
ทีนี้พออายุความในคดีหมดก็เลยมีการกลับเข้ามา
อยู่ในเนี่ยในแวดวงในยุทธจักรบ่อนการพนันเนี่ย
มาก่อเหตุแบบนี้ก็คือเหตุล่าสุดที่เกิดขึ้น
ที่บ่อนย่านพระรามสามนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดแล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เขาแชร์กันเยอะมากเลยตั้งแต่กลางดึกตั้งแต่ดึกที่ผ่านมา
ช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งที่นายบอยบ้านครัวมามอบตัว
และสำหรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ยิงที่บ่อนสี่คนเนี่ยนะคะ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แน่นอนค่ะพนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งข้อหา
คือสี่คนที่บาดเจ็บเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไปสอบปากคำได้สามคน
และอีกหนึ่งคนยังอยู่ในความดูแลของแพทย์
ก็เขาก็แจ้งข้อหาร่วมกันเล่นการพนัน
ตอนนี้ยังไม่ได้มีหมายจับรายอื่นเพิ่มนะ
แล้วก็กันบุคคลเอาไว้เป็นพยานมีอีกสองคน
หลังจากที่มีการปรากฏภาพของการเคลื่อนย้ายของ
เอาจริงหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันเห็นชัด

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเรียกคนต่างเหล่านี้นี่แหละค่ะ
ปรากฏอยู่ในภาพในคลิปมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
แต่ว่าการสอบปากคำจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือเปล่า

เดี๋ยวเรื่องของบรรยากาศในการพาไปทำแผน
เดี๋ยวติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของเรานะคะ